จุดที่เราไปตั้งเนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันมันเป็นจุดที่แรงที่สุด

ในฝันนี่เป็นใครมา เขาก็มาบอกชื่อว่าเขาชื่อพ่อปู่กาบคงคำ พญานาคมาไหว้อยู่ข้างเรือเลยอย่างเงี้ยเหรอ คือเต็มลำน้ำเลยแล้วรถมาจากใต้ ยกเรือผมขึ้นเลย มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที